เรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็ยังมีปัญหา
หรือว่าจะเข้าเครื่องจับเท็จก็ต้องรอคืบหน้าไป
แต่ว่าการจำหน่ายสลากเกินราคายังพบอยู่หลายพื้นที่
รวมถึงการนำสลากมารวมชุดกันแล้วก็อัพราคา
พอรวมชุดทีนะกี่เป็นพันนะคุณบางทีห้าใบเนี่ยก็ หนึ่งพัน บาท
เขาใช้คำว่าเขาจะมุมเนี่ยเขาจะติดเป็นฉลากสีใช่ไหม ว่า
ระบุรางวัลที่คุณจะได้รับถ้าคุณถูกรางวัล
นี่แหละเป็นตัวล่ออย่างเช่นสามสิบล้านบาท

ก็เลยทำให้สลากเลขสวยแบบนั้นถูกรวมชุดไปขายดี
ตอนนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็พยายามจะแก้ไขปัญหาเรื่องเหล่านี้
ในทุกรูปแบบที่จะสามารถทำได้นะครับ
โดยโฆษกสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับนั่นก็คือนายธนวัฒน์พลวิชัย
บอกว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเตรียมจำหน่ายสลากรวมชุดเอง
เพื่อแก้ปัญหาผู้นำสลากไปรวมชุด
แล้วจำหน่ายเกินราคาแปดสิบบาท
เพราะว่ากองสลากทำสัญญากับผู้จำหน่ายอยู่แล้ว
จริงแล้วไปรวมชุดไม่ได้เขามีการเตือนอยู่แล้ว
ห้ามนำไปรวมชุดกันเพื่ออัพราคา

ราคาก็หนึ่งอย่างแล้วถือว่าผิดสัญญา

แต่ตอนนี้ถ้ากองสลากเอามารวมชุดเองและจำหน่าย
ก็ถือว่าจะเป็นทางเลือกให้กับประชาชน
ที่ต้องการจะถูกรางวัลจำนวนมาก
รวมถึงมีความเป็นไปได้ที่สำนักงานสลาก
จำหน่ายสลากรวมชุดเองด้วย
จริงแล้วตอนแรกเขาตั้งเป้าหมายไว้นะ

อยากให้กระจายผู้ที่ได้รับรางวัล
เพราะว่าถ้าถูกรางวัลคนเดียวก็สามสิบล้านบาท

แบ่งให้ผมบ้างแบ่งให้คุณสุพัสราบ้าง

จากที่ประชุมคณะกรรมการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วนะครับ
ดำเนินการได้ไม่ผิดกฎหมาย
แต่ต้องพิจารณาแนวทางให้ละเอียดรอบครอบ
ก่อนตัดสินใจว่าจะดำเนินการอย่างไร
ซึ่งคณะทำงานจะเสนอให้ที่ประชุมพิจารณาเรื่องนี้

ก็สามารถดำเนินการได้ประมาณกลางปีหกหนึ่ง
เรื่องต้นคาดว่าจำหน่ายชุดละห้าใบ
ราคาก็ สี่ร้อย บาทเป๊ะก็เท่ากับใบละ แปดสิบ บาทนั่นแหละครับ

เพราะต้องการสร้างความเป็นธรรมต่อทั้งผู้ซื้อและผู้จำหน่าย
แต่กองสลากต้องคิดไว้อีกเรื่องนะ
เวลาที่ผู้ค้าเขามารวมชุดเอง

แต่ว่าถ้ากองสลากรวมชุดอาจจะมันก็หลายเลขนะ
ก็ต้องดูข้อพิจารณาของเขานะฮะ
ล่าสุดสำนักงานสลากได้รับการร้องเรียน
เรื่องสลากเกินราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ราย
แต่ราคาที่จำหน่ายเกินเริ่มลดลงแล้ว
จากเดิมพบว่าจำหน่ายในราคาเฉลี่ยใบละ๑๕๐บาท
ก็เหลือใบละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท

เพราะว่าเป็นการปรับระยะเวลาของระบบซื้อจองให้นานขึ้น
แล้วก็รับได้เร็วขึ้น

การรับช้าก็ทำให้เอาไปรวมชุดได้ยากขึ้น

เราได้อะไรมาบ้าง ใช่นี่คือการตัดวงจรของการไปรวมชุดกันนะครับ
ก็เลยทำให้ตอนนี้ราคาที่จะไปขายเกินเนี่ย
แม้จะเกินแต่ก็เกินประมาณ ยี่สิบ บาท

จากแต่ก่อนที่เกินใบละเจ็ดสิบบาทนะ

ไม่ให้เกินใบละแปดสิบบาทนะจ๊ะ